มาถึงข่าวนี้แล้วถ้าใครอยากจะช่วยพี่น้องคู่นี้ดูข่าวนี้ให้จบ
คือเราสนุกสงกรานกัน นะครับก็พาลูกๆหลานๆไปเล่นน้ำสงกรานต์ อืม
แต่ครอบครัวนี้นะครับพี่น้องคู่นี้นะครับหลานสองคนนี้ไม่เคยได้เล่นน้ำสงการนะครับเห็นเขาเล่นกัน
เพราะว่าต้องช่วยคุณยายขายน้ำแข็งใสและขนมจีนครับ
วันสงการเด็กที่มาเล่นน้ำกันนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับเด็กหญิงอธิชาหรือน้องน้ำชาอายุสิบสี่ปี
และเด็กหญิงการพิชชาหรือว่าน้องมัดอายุเก้าขวบพี่น้องคู่นี้ไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์ลูกนะ
พี่น้องคู่นี้อยู่ที่ตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับจังหวัดตราดนะครับ
กิจวัตรประจำวันของเด็กทั้งคู่คือการมาช่วยคุณยายประทุมอายุหกสิบสี่ปีที่มีอาชีพขายน้ำแข็งสายและขนมจีน
หน้าเทศบาลบ่อพลอย คุณยายประทุมเล่าบอกว่านะครับลูกสาวเนี่ยฝากให้เลี้ยงหลานสองคน
เลี้ยงมานานแล้วตั้งแต่เลิกกับพ่อของเด็กไปแล้วต่อมาพ่อของหลานเนี่ยพ่อของเด็กเนี่ยก็เสียชีวิตไป
ทุกวันนี้คุณยายก็รับภาระดูแลหลานทั้งคู่ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนนะครับแม่ก็ส่งเงินมาให้คือส่งมาเท่าไหนก็มีเท่านั้นที่เหลือยายหาไง
ขายขนมจีนนะครับคุณผู้ชมน้ำแข็งใส แล้วก็เอาเงินเบี้ยคนชรามาผสมผสมกันพอไหมล่ะยายไม่พอครับแทบจะไม่พอกินก็ต้องอยู่กันอย่างขัดสนแบบนี้ ค่ะ
คุณยายปฐุมเล่าว่าสงสารหลานมากที่ไม่เคยได้เที่ยวเล่นแล้วก็ไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์เหมือนเด็กคนอื่นต้องออกมาช่วยขายของทุกวันเพราะความจน
นี่แหละครับน้องน้ำชาพี่สาวเนี่ยนะเล่าบอกว่ายายแก่แล้วจะลุกจะเดินจะนั่งก็ลำบากเธอกับน้องก็ช่วยคุณยายเก็บของนะครับล้างจานจัดของให้ลูกค้าไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้ว
โทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียวนะครับนอกจากยายจะไว้ติดต่อแล้วขายของแล้วก็ต้องแบ่งกันเล่นกับน้องไม่มีเงินที่จะซื้อเครื่องใหม่ต้องช่วยคุณยายประหยัดโอ้โห อยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกแป๊บเดียวนะครับช่วงสงกรานต์นะครับเธอกับน้องก็อยากจะเล่นน้ำเหมือนเพื่อนๆแหละ แต่ไม่เคยได้เล่นเพราะต้องช่วยยายขายขนมจอืมีนและน้ำแข็งใสแต่ก็ดีใจนะที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระคุณยายแล้วก็ดูแลเธอและน้องเป็นอย่างดี ท่านใดต้องการ
เวลามีข่าวแบบนี้นะ เอาชื่อที่อยู่เขามาหน่อย เอาชื่อที่อยู่เขามาหน่อยไม่ต้องเอาเลขบัญชีก็ได้เดี๋ยวมีดราม่าใครอยากจะส่งมือถือไปให้ส่งนะใครอยากจะส่งอะไรไปให้จะได้ส่งให้เขาได้นะผม ฝากผู้สื่อข่าวนะครับ น่า กินทำ น่ากินจะตายดูสิ โอ้นี่ แครับ เออ โอ้ แล้วน้ำ แข็งใสดูสะอาดด้วยนะ น่า กินน่ะ เออ ใส่ เฉาก๊วยนะ ค่ะ ใช่อากาศ ร้อนๆแบบเนี้ยนะ โอ้ค่ะ ม่อยากจะรู้ที่อยู่นะ มือถืออยากจะส่งไปให้สักเครื่อง จริงๆนะมือถือเดี๋ยวนี้เราอืม
ได้แล้วได้แล้วเออนะครับค่ะอยากให้มีสักเครื่องแบ่งกันเล่นลูก